ถามคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะก่อนที่จะเล่าข่าวต่อไปนี้นะคะ
ท่านเคยมีสอสอหรือสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรในดวงใจหรือไม่
มีไหมไม่ต้องตอบก็ได้เดี๋ยวต่อไปคุณผู้ชมหาว่าไม่เป็นกลางทางการเมืองอีกไม่เป็นไรนะคะ
เอาตอบไว้ในใจแต่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นนุ่มชาวปากใต้
เขามีสอสอในดวงใจแต่ไม่ใช่สอสอในพื้นที่ปากใต้นะคะ
สสในดวงใจคือสสจังหวัดราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
คุณผู้ชมเห็นภาพวาดภาพนั้นไหมคะคุณผู้ชมเดาสิคะว่าเป็นใคร
คุณเอ๋ปรินาไกลคุบค่ะผู้ชายคนนี้บอกว่าชื่นชอบชื่นชม
และหลงไหลได้ปลื้มคุณเอ๋ปรินาไกลคุบมาก
เป็นสอสอในดวงใจรักมากชื่นชอบชื่นชมมาก
ถึงขั้นบุกไปที่บ้านคุณเอ๋ที่ โพธารามราชบุรีไปนั่งวาดภาพเหมือนแบบนี้คุณ
คุณเอ๋กลับไปดูไปเจอโอ้โหตกใจสิ
ตกใจไปเจอสักประมาณสามทุ่มของวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
เข้าไปกับลูกชายถึงขั้นว่าต้องรีบจูงมือลูกชายออกมา
เพราะตกใจมากถึงแม้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้คือมีคนชอบไง
แล้วบุกไปถึงบ้านนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะอ่า
แต่ถึงกระนั้นก็ตามก็ยังตกใจหมดเลยค่ะ
เข้าไปแบบนี้ตกใจและยิ่งเห็นภาพตัวเองวางเกลื่อนพื้นแบบ

ถึงแม้ว่าจะเป็นสอสอเป็นคนของประชาชนก็ตกใจนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วสุดท้ายแล้วคุณเอ๋เนี่ยก็กลัวว่า
อาจจะเกิดอันตรายกับครอบครัวก็เลยตัดสินใจให้พี่ชาย
จับตัวคุณผู้ชายคนนี้หนุ่มปากใต้คนนี้
ส่งตำรวจข้อหาบุกรุกค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะนี่ตำรวจไปเลย
ร้อยตำรวจเอกพลานชัยชัยชนะรองสารวัตรสอบสวนสพโพธารามเจ้าของคดี
ลงพื้นที่ที่บ้านคุณเอ๋ปารินาไกลคุบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เก็บหลักฐานสอบปากคำบุคคลในบ้านเพิ่มเติมนี่กล้องวงจรปิดนะจ๊ะ
ระดับบ้านสอสอก็ต้องมีกล้องวงจรปิดหลายตัวหน่อยนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับร้อยตำรวจเอกชัยพลานขออภัยพลานชัย
ท่านบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุสักประมาณสามสิบปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวปากใต้ยอมรับว่าที่ผ่านมา
หมายถึงว่าหนุ่มคนนั้นนะไม่ใช่ร้อยตำรวจเอกพลานชัยนะ
รับว่าที่ผ่านมาชื่นชมชื่นชอบคุณเอ๋ปรินาไกลคุบ
คลั่งคล้ายถึงขนาดว่าอยากเจอตัวจริงอยากมาบอกรักเพื่อให้กำลังใจ
จนกระทั่งช่วงประมาณหกโมงเย็นของยี่สิบสองสิงหาคมค่ะ
ตัดสินใจเดินทางมาที่บ้านคุณเอ๋เลยแต่ตอนนั้นเนี่ยคุณเอ๋ปรินาไกลคุบ
ยังกลับไม่ถึงบ้านทีนี้ทำไงอะเจ้าตัวไม่ถึงบ้าน
แต่ในใจชอบมากชอบมากที่สุด ปีนเลยค่ะปีนหน้าต่างเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องนั่งเล่นเพื่อรอมอบภาพวาดเหล่านี้
หมายถึงคนที่ดูแลบ้านคุณเอ๋นะคะมาเจอเข้าตกใจค่ะ
แจ้งความแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมตัว
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการควบคุมตัวไปแล้วก็มีการดำเนินคดีในข้อหาคือ
บุกรุกเคหสถานในยามวิการนะคะ
ทีนี้เราก็ติดต่อสอบถามไปที่คุณเอ๋
คุณเอ๋นี่แฟนคลับคุณเอ๋หรือเปล่ารู้จักกันมาก่อนหรือไม่
คุณเอ๋บอกโน่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกับคนก่อเหตุด้วยนะคะ
และที่สำคัญวันนั้นเนี่ยเขาเจอเขาก็ไม่ได้คุยกันนะ
ไม่คุยกันเขาก็กลัวเขาบอกว่าถึงแม้ว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรก
เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเธอก็กลัวเหมือนกันนะคะ
เธอก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะก็ สุดท้ายแล้วก็ต้องจับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็มีการกำชับให้คนในบ้านเนี่ย
ต้องดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยของบ้านให้มากยิ่งขึ้น

เพราะว่าเป็นบ้านสอสอทำไมถึงมีผู้ชายหนึ่งคนแบกเป้แล้วเดินเข้าไปในบ้าน

อแล้วคือบ้านเนี่ยมีรั้วรอบขอบชิดด้วยนะ
มีบริเวณด้วยแต่เข้าไปถึงตัวบ้านได้อะ
ถ้าเกิดเข้าไปถึงตัวได้แล้วเกิดสมมุตินะ

เอาดูระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ